โดยเฉพาะในเรื่องของ ประชามติด้วยครับที่
เขาเขาเขาว่าไงล่ะประชามติเขามีกฎหมายมาว่าไง
ต่อไปที่แปดข้อหกข้อห้าม อะไรหกข้อทำแปดข้อห้ามอะ
ไหนมาทีละข้อผมตอบให้ได้ เอาสงสัยข้อไหน
คือในเรื่องของบางทีครับบางข้อห้ามที่มันยังมีความคลุม
อะไรล่ะเอายกมาที่อย่ามาพูดส่งเดช คลุมเครือ
ใครก็พูดได้อ่าคุมเครือตรงไหน ในเรื่องของการไม่ใช้
ในเรื่องของคำหยาบคายรุนแรงคุณไม่รู้จักคำหยาบคายเหรอ?
รู้จักครับ อ่ารู้จักก็หยาบคายก็อย่าไปทำก็เท่านั้นน่ะ
คือกังวลว่ามันจะถูกการตีความ ว่าโทษเขาจะมาตีความนักหนา
ไอ้พูดหยาบเนี่ยไม่รู้เหรอต้องมาตีความใครอีกวะ
ฮะ ไม่รู้เหรอหยาบคายจะพูดให้ฟังไหม โธ่ แม่ ไม่ต้อง ก็ได้ครับ
คำว่าหยาบคายมันเป็นสิ่งที่ผู้มีสติปัญญา
อะไร พูดจา บิดเบือนจากข้อเท็จจริง มันชัดไหมเนี่ย
ชัดต่อไปอะไรอีก พูดจาอะไรนะในเชิงที่ชักชวนให้รับหรือไม่รับ
ชัดไหม ชัด
ต่อไปถ้าการพูดจาอะไรที่มีเจตนาที่อันบริสุทธิ์
พูดเห็นข้อดีข้อเสียโดยไม่มีการชักทุงเจลม
เขาก็ชี้แจงว่ามันไม่ได้เป็นไรไม่ใช่เหรอ
ว่าจะตีความอะไรนักหนาใครจะไปตีให้มันยุ่งวะ
ฮะ ทุกวันยุ่งไม่พอไง

ก็มองอยู่แค่นี้แล้วคุณก็ไปฟังไอ้คนชอบทำผิดกฎหมายอยู่นั่นแหละ
แล้วคุณก็มาไฟล์ต่อมาสู้ให้คนที่ทำถูกกฎหมายอยู่

เออ คุณไม่รู้เหรอ ไอ้หมวยรู้ไหม
รู้แล้วไม่ต้องไม่ถามใช่ไหมไอ้นี่ไม่รู้
เดี๋ยวไปพูดกันเองนะอะไรหยาบคายไม่หยาบคายนะ อืมอะไรที่
พูดเท็จอะไรที่พูดบิดเบือนความเป็นจริง
เขาเขียนอย่างนี้มันง่ายเลยไม่ต้องไปตีความ
มันชอบติดคำว่าตีความกันนะ
ตีความรัฐธรรมนูญตีความกฎหมายก็ตีกันไปนั่นแหละตีไป

กฎหมายเขาเขียนอย่างนั้นก็พึงมองทุกคนเป็นผู้บริสุทธิ์ตลอด

แต่บริสุทธิ์แล้วว่าพูดจาขัดต่อกฎหมายชัดเจนเนี่ยผมก็รับไม่ได้

ไอ้นี่คลุมเครือมาสามมาตั้งแต่วันประกาศมาเลย
กรทประกาศแล้วอะไรล่ะกรทประกาศ โฆษกชี้แจงกรทออกกฎหมายชี้แจงกลับไปกลับมาชักเริ่มไม่เข้าใจกันอีกแล้ว
สรุปว่าต่อไปนี้ก็คนคนชี้แจงก็เลยไม่เข้าใจไปด้วย
ทั้งที่มันชัดเจนทุกอันผมก็อ่านมันก็รับได้นะ
ถ้าเจตนาบริสุทธิ์จริงๆมันก็รับได้สิ

ไม่มีการบิดเบือน ไม่มีการชักจูงให้ทุกคนมีสิทธิ์
บอกถ้าไม่พูดแล้วประชาชนก็นี่ไง
คุณพูดเองคุณก็ล้มคำพูดของคุณเองคุณบอกว่าถ้าไม่ชี้แจงอย่างนี้
เห็นข้อดีข้อเสียแล้วไปชักจูงเขาเงี้ยประชาชนก็ไม่รู้

นะเดี๋ยวไปไตเรียกร้องอะไรเนี่ย

ท่านดูถูกเขานะ ดูถูกประชาชนเขาไม่รู้เรื่องนะ
ผมว่าเขารู้ แต่เขาสับสนเพราะ คนเหล่านี้เอามาพูดจนสับสน
ก็ไทยเขาฟังเต็มๆเนี่ยเขาก็คิดเองได้นะ
ผมไม่ได้บอกว่าให้ไปลงรับหรือไม่รับ ไม่เกี่ยวกับผม
เพราะผมให้ทุกคนเขาทำงานแล้วก็ออกมาตามนั้น
ออกไงก็ต้องรับกันตามนั้นนะแล้วก็เดินหน้าประเทศ
หาวิธีการต่อไปที่มันอยู่ได้
ไอ้ห้าปีของผมก็ไปเห็นไหมรัฐบาลประกาศมาชัดเจน ผม
ห้าปีอยู่ด้วยอะไร แผนปฏิรูปไม่ใช่เหรอ แผนสภาพัฒน์ด้วย
สวไปดูแลไหมแล้วผมไปเกี่ยวตรงไหนวะน่ะ
หาช่องทุกช่องอะที่จะตีให้มันแตกกันไปให้ได้
นั่นแหละเสรีภาพสื่อให้ไปแล้ว ผมไม่ได้ว่าท่านเลย
อะไรอีกวันนี้วันสื่อตอบเยอะหน่อย
วันนี้วันสื่อครับ อยากจะให้ท่านนายกพูดถึงสื่อครับว่า
พอใจภาพลักษณ์ในการทำงานอะไรบ้างครับ

ผมก็ต้องอดทนอยู่แล้วนะ

คือคือ
ผู้ที่จะต้องสร้างการรับรู้ให้กับสังคมและประชาชน
นะโดยรวมโดยที่ไม่มี การบิดเบือน นะ
แล้วเข้าใจในบริบทของการทำงาน
เข้าใจถึงข้อกฎหมายเข้าใจถึงวิธีการ
เข้าใจถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมา
แต่ถ้าทุกคนยังทำเหมือนเดิม

เพราะว่า ฝ่ายโน้นมาพูดท่านก็ขยายไปทีไปที คือผมว่า
มันไม่ใช่อะไม่ใช่วิธีการทำงานที่มัน มันสมบูรณ์นะ

ท่านเกียรติผมว่ายืนคุยกับท่านนานๆแบบนี้เราเมื่อยขาเปล่า